อ่านนะครับและทำให้ชาวบ้านตกใจครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งข้อมูลบอกว่าเขาเป็นทหาร
เดินอยู่บริเวณแถวแยกไฟแดง
วัฒนานครที่สะแก้วครับเหตุการณ์ผ่านไป
ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง สุดท้ายเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
โชคดีมากว่าไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
ไปดูวินาทีการเข้าชาร์จตัวจับกลุ่มทหารคลั่งคนนี้ฮะ